แต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่งานเยอะ
แต่ว่าเขาก็เจอเหมือนกันนะเจอสิ่งที่เขาให้คำสัตว์ปฏิญาณ
หรือคำสาบานหรือบนบานสารกล่าวผิดคำสาบานก็เกิดเรื่องในชีวิตเหมือนกัน

ก็ตอนอัลบั้มรักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวิวไปขอขอละคร
ขอให้การงานรุ่งโรดขอสิ่งดีมีรถมีบ้านมีคอนโดคือมีทุกอย่างมีหมดแล้วอาจารย์
แต่เหมือนเราได้ไปจุดทูบขึ้นทูบแล้วบอกกับท่านว่า
เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวข้องแวะกับอบายมุกใดทั้งสิ้น

แล้ววิวก็ทำไม่ได้
พอทำไม่ได้ก็ขอเข้ามาแล้วก็เหมือนเริ่มต้นชีวิตตัวเองใหม่
แล้วก็ไปทำไม่ได้อีกแล้วก็ขอคำมาอะไรอย่างนี้ครับ
ณตอนนั้นที่เขาบอกว่าไปยุ่งกับบายมุกคือหมายถึงเที่ยวกลางคืน

พอทำไม่ได้ พอทำไม่ได้
ชีวิตจากที่เราเคยแบบรุ่งโรดเคยขึ้นอย่างนี้
มันลงไม่ได้แบบว่าไม่ได้เสมอดินนะครับ

ถ้าดำดินได้คือดำดินแล้วครับตอนนั้น
คือยังไงฮะเคยมีละครเล่น

ตอนนั้นวิวรู้สึกถึงว่าวิวอาจจะแบบ
หนึ่งอาจจะเป็นเพราะเราผิดคำสัจจะวาจาต่อครูบาอาจารย์หรือเปล่า
เพราะเหมือนสิ่งที่วิวได้มาเนี่ย

หรือว่าขอให้เพลงนี้ประสบความสำเร็จนะ
ขอให้ตรงนั้นตรงนี้ได้นะเราก็ได้ตามหวัง
แต่ทีนี้เราไปผิดพลาดตรงที่วิวให้คำพูด

แต่วิวไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยขอคำมาถูกหรือยัง
และหลังจากนี้ตามเนื้อดวงเป็นอย่างไร

บัติเหตุร้ายแรงอะไรเนี่ยพวกนี้ต้องระวังอะไรไหม
คือวิวต้องรู้ว่ามันยังมีอุบัติเหตุประปรายที่จะเกิดขึ้น
จากนี้ไปจนถึงวันที่สิบแปดกันยายนอีกบ้างนะ

มันจะมีช่วงสั้นอยู่อย่างนี้นะ

เพราะจากนี้ชีวิตของวิวจะรุ่งโรดในช่วงขาขึ้น

นะ ขาขึ้นจริง

นี่แม่หมอแหม่มเขาลักษณะราศีตุลอาจารย์เขาลักษณะราศีตุล
จากนี้คนลักษณะราศีตุลทั่วฟ้าเมืองไทยที่รับชมรายการ
ดวงคุณได้ถูกสถาปนาแล้วเปิดเผยแล้วดีขึ้น
แต่จากนี้จนถึงวันที่ หกเจ็ด สิงหาคมเท่านั้นนะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักวันที่เจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไป
ถึงสิบแปดกันยายนเนี่ยพฤหัสบดีท่านโคจรเป็นวินาศแก่คนเกิดราศีตุลแปลว่าอะไรคนไม่เคยสร้างบุญเอาไว้ เจ้ากรรมนายเวรจะเริ่มมาเช็คบิล แต่ถ้าเกิดใครสร้างบุญเอาไว้บุญก็จะมาหนุนเกื้อกูลต่อดวงชะตา ครับ ครับ
ประกอบกับระยะเวลาตรงนั้น จนถึงวันที่ สิบแปด กันยายนอังคารเตรียมยกหนีจากเสา
เหมือนกับดาวคู่บัติเหตุยังอยู่กับเราจนถึงสิบแปดกันยายน
แปลว่าสิงหาประมาณวันที่สิบเอาง่ายจนถึงสิบแปดกันยา
เป็นห่วงเวลาสุดท้ายที่ต้องระวังอีกช่วงหนึ่ง
ราศีไหนช่วงนี้อย่าไปในที่อโคจรโดยเด็ดขาด

กลับดึกอาจจะที่จอดรถอยู่ในที่เปรียวน่ากลัวใช่ไหม

ราศีที่ต้องระวังก็คือราศีพิจิกกับราศีพฤศพ
วิวเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นดาราหน้าใหม่จนเราจำไม่ได้ฮะ

ใหม่ตลอดสดตลอด
เพราะว่าอะไรเขาเชื่อเรื่องโงเห้งมากใคร

แล้วก็มีอาจารย์หลายอาจารย์ก็บอก

แล้วจมูกจมูกอะเปลี่ยนกี่ครั้งแล้วนะ ต้องเปลี่ยนหน้าใหม่ตลอด
ผมเปลี่ยนทั้งหมด สิบสอง รอบ

อันนี้ไม่ดีนะมันเชิดไปนะเดี๋ยวเงินทองรั่วไหล

ทำอะไรบ้างเนี่ยบนหน้าทำอะไรบ้างคะ
ทำทุกอย่างยกเว้นตาดำครับตอนนี้

ถ้าสักได้คงสักแล้ว
การเปลี่ยนโงเห้งแต่ละครั้งมันมีผลต่อดวงแค่ไหน

แล้วท่านผู้ชมที่คิดจะไปเปลี่ยนโงเห้งหรือปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะ
ถ้ามันแบบดูไม่ดีเลยเนี่ยนะอัปลักษณ์เนี่ยจะไปเปลี่ยน
ถ้ามันดีอยู่แล้วอย่างลูกมดเนี่ยดีมากเลย
นี่ก็ดีอยู่แล้วนี่ก็ดีแล้วตอนนี้ดีแล้วอย่าไปเปลี่ยนอีก

นางเชื่อไงเขาบอกว่าทำปากให้เป็นกระจับเพราะว่า

ไปฉีดคางกับหมอก็เพราะว่า

ไปฉีดคางปุ๊บเจอแสงแดดร้อน
ถ่ายละครปุ๊บคางไหลมากองอยู่บนคอ

แล้วก็ใส่เป็นเหมือนกอเทคเป็นเหมือนเพจเข้าไปแล้ว

ไม่เป็นไรแล้วครับแต่หมอว่ามันแก้ได้แค่นี้ครับอ๋อไม่ไหลแล้วครับแต่หมอว่ามันแก้ได้แค่นี้ครับ
วิวอย่าไปทำพอแล้วหน้าตาดีแล้ว

และการที่คนเราจะมีเงินหรือไม่มีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวง
ดวงนี้จะมีเงินได้อะไรเดี๋ยวจะบอกให้ฟังอยากรู้ไหม

ดวงนี้จะมีเงินได้ได้มีงาน

เออและการที่จะมีงานก็แปลว่าหน้าตาเท่านี้พอจะมีงานได้แล้ว

แล้วมีเงินได้ด้วยถ้าจะมีเงินใช้ตลอดการเมื่อมีคู่
อืม

คู่แบบไหนเออต้องเล่านะคู่แบบไหน
คือดวงนี้เนี่ยมีดาวคู่เป็นเกษตราธิบดีเนี่ย
เพื่อนร่วมคิดมิตรคู่กายมิตรคู่ใจ
เป็นกำลังให้แนะนำในสิ่งดีไม่ใช่ไปแนะนำอะไรที่แย่

หาไว้สักคนนึง แล้วมันจะเป็นพลังที่ทำให้เรามีความสุขในทางสร้างสรรค์
ข้าอกหักจึงร้องเพลงนี้เพื่อเป็นเพื่อนคนอกหักทั้งประเทศ
ข้าสุขจึงร้องเพลงนี้เพื่อแบ่งความสุขให้กับคนทั้งประเทศที่เป็นคนฟัง
อย่างนี้คือมหานิยมของแท้

จากดวงเนื้อคู่แล้วเป็นอย่างไร
ในระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาแล้วก็จะสิ้นสุดประมาณสักสิงหาเนี่ย
คือในหนึ่งปีตรงนี้มันไม่มีคู่เป็นตัวเป็นตนที่แน่นอนและชัดเจน
มันเป็นช่วงโล่งโปร่งว่าง
มันได้รับบาดแผลครั้งใหญ่และหนักมาประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้วแล้ว

มันอาจจะมีบ้างเมื่อสองปีที่แล้วเหมือนกับแบบกุ๊กกิ๊กกับใครบางคน
แต่มันก็แค่ผ่านเพราะพระรหัสจรเตยตันปั้นตัวหาผัวเมียไม่ต้องเสียขันหมากมั่น

กันกินกันตำนัว แล้วแล้วหลังจากนี้นะหลังจากวันที่เจ็ดสิงหานะ
หลังจากเจ็ดสิงหาไปประมาณแปดเดือน
วิวก็จะมีคนเข้ามาแบบลับลับเป็นความลับไม่เปิดเผย
วิวต้องให้เป็นความลับจริงเพราะมันจะมีข้อพิสูจน์ได้ว่า
คบอย่างมีสติแล้วมาบันทึกในส่วนตัวว่า
เรื่องนี้เขาแสดงออกกับเราอย่างไร
เป็นคุณหรือเป็นโทษเป็นสัจจะความจริงหรือเป็นความลวง
แล้วภายในแปดเดือนนั้นฟิลจะได้คำตอบเลยว่าคบหรือเลิก

อดทนอีกแค่ไม่กี่เดือนเองมิถุนาแล้วเนี่ย

มีอีกอันหนึ่งที่วิวเชื่อมากก็เรื่องของการเปลี่ยนชื่อ

เปลี่ยนมาแล้วจากชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้คือธงรบ

รบประมงเปลี่ยนเป็นชัชวานประมง
ก็เปลี่ยนเป็นกล้องพบประมง
เป็นภาพกวีบวรกิติทวี

นะ ที่จริงชื่อธงรบมันแหละ

สิทธิ์ดังด้วยคนจำได้
เชื่ออาจารย์กลับไปเปลี่ยนชื่อของบุคคลอันเป็น อุดมมงคลนาม
ได้แก่บุคคลที่ตั้งชื่อแต่งชื่อให้เราเนี่ย
มีองค์ประกอบดังนี้

พระบรมวงศานุวงศ์พระราชทานให้
พระคุณเจ้าที่เรามีความเคารพถือ ตั้งให้
ต่อให้ชื่อทั้งสามลักษณะนี้

แล้วแล้ว ไม่ใช่นะ เดี๋ยวนะวิว คุณ
พ่อวิวที่ได้สิ้นไปแล้วจะมาอยู่กับวิวเลย
พ่อเพิ่งได้ละสังขารจากโลกนี้ไปแล้ว
ได้เฝ้าดูความเจริญของลูกได้เห็นแล้ว

ตั้งชื่อไว้ให้เจ้าดันไปเปลี่ยนเป็นชื่อนั้นชื่อนี้

พ่อชื่นใจจะได้หนุนนำให้เต็มที่
มีอะไรอยากจะถามอีกไหมคะ
อยากจะถามในเรื่องที่วิวเคยทำผิดพลาดพลั้งไป
ประการใดก็ดีกับบรมครูปู่ศรีพ่อแก่
อย่างนี้ว่าเราจะมีวิธีขอคำมาที่ถูกต้องยังไงครับ
เพราะที่ผ่านมาวิวทำแล้ววิวรู้สึกว่าเรายังทำไม่ถูกต้อง
ตัวของทงรบต้องหาโอกาสไปหาครูสมบัติแก้วสุจริต

ไปกราบท่านบอกว่าท่านเป็นตัวแทนทั้งครูครอบที่ครอบ
ท่านเป็นทั้งศิลปินนักแสดงของกรมศิลปากรได้รับบุญบารมี
ขอบรมีของครูได้จงคุ้มรักษาด้วยกายกรรม

ที่กับผมทงรบกระทำความผิดต่อ
ครูเคยตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วก็ทำไม่ได้
เหมือนโกหกหลอกลวงบัตรนี้สำนึกผิดแล้ว
สำนึกผิดในทุกสิ่งทุกประการทั้งกายวาจาใจ
ขอสมาลาโทษยกทูบเทียนแพร่นะ
มีเปิดกลวยแล้วกราบ
ครูพูดคำเดียวอโหสิ
จากนี้ทงรบจงมีแต่ความสุขความเจริญ

ว่าตอนนี้ภัยมันใกล้ตัวเรามาก
มากเพราะฉะนั้นในเมื่อคุณจะออกไปเที่ยวที่ไหน

ระมัดระวังแล้วก็ที่สำคัญนะครับ

ควรเดินในทางที่เป็นทางสว่างในทางสายขาว

คือทางที่เป็นทางต่ำกับทางสว่าง

เพราะฉะนั้นชีวิตก็ล้มพัง
แต่ตอนนี้ผมขอเลือกชีวิตที่เดินในทางสายสว่าง

รักมากที่มาไขข้อข้องใจให้วิว

เดี๋ยวเอาของขลังไปคุ้มครองตัวก่อน

สีพึ่ง มหาเสน่ห์เมตตามนิยมสาลิกาลิ้นทอง
นี่ เอาไปทั้งคู่เลย นี่นี่นี่นี่นี่เออ
ชีวิตเราคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกได้
เหมือนชีวิตของวิวที่ผ่านมา
เขาอาจจะมีมากมายหลายเส้นทางให้เขายืนอยู่

ในที่สุดเขาก็จะเลือกในสายที่เขารู้สึกมั่นใจและศรัทธา

เราทุกวันนี้ เราคิดแต่จะหาทางลัด

ทางรัฐมันไม่ใช่จะดีเสมอไป
เราลองเริ่มจากจุดที่ลำบากสักนิดนึงไหมฮะ
อย่าไปคิดแต่จุดที่จะสบาย
ไม่แน่นะฮะไอ้จุดที่จะลำบากสุดเนี่ย
มันจะทำให้เราเจอทางสบายเหมือนดาวของเราในค่ำคืนนี้ฮะ

วิวไม่ได้เป็นชีวิตที่สอนชีวิตของวิวเท่านั้น
ยังเป็นชิดที่สอนชิดของทุกคนว่า
อย่าหลงลืมบิดามารดาครูอาจารย์
เราจะย้อนกลับไปสู่จุดที่พ้นความหลง
แล้วมีสติแล้วชีวิตก็จะดำเนินต่อไป
แล้วคนที่เกิดราศีตุลจากนี้ก็จะมีแต่ความรุ่งโรจน์ครับ
และวันนี้ขอบคุณดาวของเราค่ะน้องวิวทองรบค่ะ
เขียนชื่อให้เสร็จสับเลยทุกคนลงความเห็นแล้วว่า

คุณผู้ชมติดตามเราได้นะคะทุกคืนวันพฤหัสบดีกับรายการท็อกทะลุดาวเวลาสี่ทุ่ม
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ

เรื่องแฟนเรื่องความรักจะได้คบเด็กคุยไม่รู้เรื่องอีกก็เลยต้องไปคบกับคนแก่ก็จะไปคบกับผู้หญิงที่เคยมีครอบครัวมาแล้ว แต่ไม่แก่เยอะนะ แต่ก็ก็มีก็แก่ก็ได้